คุณผู้ชมครับเมื่อสองร้อยปีที่แล้วมีจดหมายฉบับหนึ่ง
ถูกส่งจากไทยไปสหรัฐนะครับ
แล้วจดหมายฉบับนี้ก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นมิตรภาพระหว่างสองประเทศนะครับ
วันนี้จดหมายฉบับดังกล่าวได้ถูกส่งกลับมาที่ไทย
เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของนิทัศกาลของขวัญแห่งมิตรภาพ
นอกจากนี้ยังมีของล้ำค่าอีกหลายชิ้นนะครับ
ที่ถูกส่งข้ามน้ำข้ามทะเลจากสหรัฐมายังไทยนะครับ
เพื่อสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันยาวนานของทั้งสองประเทศ
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
นี่คือจดหมายที่ดิดบุญนาคส่งถึงประธานาธิบดีเจมส์มอนโรแห่งสหรัฐอเมริกา
จดหมายถูกถ่ายทอดเป็นภาษาโปรตุเกสเมื่อปี สองพันสี่
เปิดศักราชมิตรภาพระหว่างไทยกับสหรัฐ
จดหมายฉบับจริงถูกส่งตรงจากหอสมุดรัฐสภาสหรัฐอเมริกา
มายังกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นของจัดแสดงชิ้นแรก
เมื่อเข้าสู่โซนนิทัศกาลของขวัญแห่งมิตรภาพ
เฉลิมฉลองวาระครบรอบ สองร้อย ปี แห่งมิตรภาพระหว่างสองประเทศ
ซึ่งภายในงานมีของขวัญที่ต่างฝ่ายต่างมอบให้กันฉันมิตร
จัดแสดงรวมเกือบ แปดสิบ ชิ้น
ในกลินทีเดวีสเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยบอกว่า
ของขวัญและเรื่องราวที่จัดแสดงในนิทัศกาล
คือภาพสะท้อนประวัติศาสตร์การทำความรู้จักซึ่งกันและกัน
และนี่คือชะลองทุกคน
คือฉลองพระองค์ครุยที่พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าวันวัยทยากร
กรมหมื่นนาราธิปพงศ์ประพันธ์
ประธานแก่สถาบันสมิธโซเนียนเมื่อ เจ็ดสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
ซึ่งเอกอัครราชทูตสาวรัฐชื่นชอบเป็นการส่วนตัว
เพราะมองว่าของขวัญชิ้นนี้มีทั้งความงดงาม
เก่าแก่และทรงคุณค่าในตัวเอง
เช่นเดียวกับกล่องบุรีประทับอักษรพระประมาพิไทย
หลวงรัชกาลที่ แปด ที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์
ที่นายปรีดีพนมยงค์ผู้สำเร็จราชการในพระองค์ขณะนั้น
ฝากให้ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลล์
ท่ามกลางความตึงเครียดที่ไทยถูกกดดันจากญี่ปุ่น
ให้ประกาศสงครามกับอเมริกาในสงครามโลกครั้งที่สอง
กล่องบุหรี่เล็กชิ้นนี้ทำให้ประธานาธิบดีสหรัฐ
จนเป็นส่วนหนึ่งของการพลิกประวัติศาสตร์ไทย
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในที่สุด

ที่มีการนำสิ่งของทางประวัติศาสตร์
เก็บรักษาในพิพิธภัณฑ์และหอสมุดของสาวรัฐ
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจัดแสดงในประเทศไทย
ซึ่งทุกกระบวนการตั้งแต่การจัดเก็บเพื่อขนส่ง
ไปจนถึงการติดตั้งเพื่อจัดแสดง
เทเวอร์เมเรียน ภัณฑารักษ์ที่ดูแลนิทรรศการนี้บอกว่า
นี่ถือเป็นความใส่ใจในทุกรายละเอียด
เพื่อให้การจัดแสดงสิ่งของมีค่าเหล่านี้
เป็นไปอย่างสมเกียจ Conservators to ensure that the objects.
เพื่อทำงานที่จะทำให้ที่ประเทศไทย

โดยนิทัศกาลของขวัญแห่งมิตรภาพ
จัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ผ้า
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจ
พระบรมราชินีนาฏในรัชกาลที่เก้า
ในพระบรมมหาราชวัง
เปิดให้ผู้สนใจเข้าชมได้ตั้งแต่วันนี้
ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน